นี่คนที่เขาอยู่ในรถเขาบอกว่า
โอ้โหก็ปฏิหารเหมือนกันรอดชีวิตมาได้นะครับ
เราต้องเคยจอดรถซื้อของตามข้างทาง

นี่สภาพรถของอันนี้รถบรรทุกพ่วง
คนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ

รถกระบะเนี่ยเขามาจอดซื้อทุเรียนข้างทาง

แต่เรียกกันลงมาชิมหน่อยลงมาชิมหน่อย

แต่สี่ชีวิตรอดหมดเลยฮะเพราะว่า

ลงไปชิมลงไปเลือกซื้อทุเรียนข้างทาง

เนี่ยผมเวลาขับรถไปไหนมาไหนแล้วจอดข้างทาง

บางทียังเคยคิดแบบ มันหวั่นใจเนอะ
อันตรายนะแต่ว่านี่เขารอดมาได้นะครับสี่คนนะครับ
ที่ถนนสายสามสามหนึ่งนะ

ในพื้นที่ตำบลหนองไผ่แก้ว
บ้านบึงจังหวัดชนบุรี นะฮะสพบ้านบึงได้รับแจ้งเหตุ
ไปตรวจสอบนะครับมีรถกระบะคันหนึ่งนะครับ
พังยับเยินจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งก็ถูกชนเสียหายนะ
แล้วก็มีบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนะครับยางแตกพังเสียหาย
หลังจากชนเข้ามานะครับบรรทุกพ่วงคันนี้บรรทุกเหล็กขนาดใหญ่มาด้วย
คนขับก็บาดเจ็บคารถนะฮะนายบุญเลี้ยงเมืองแสงอายุยี่สิบหก
ต้องมาช่วยกันใช้เครื่องตัดถ่างเอาออกมา
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
มีพี่สาวของเจ้าของรถกระบะนะครับชื่อนางสาวสิริรักษ์มีเลิศ
อายุสี่สิบสามปีบอกว่าเธอเนี่ยมากับน้องชาย
น้องชายเนี่ยนะขับรถมาให้จะไปทำธุระที่จังหวัดระยอง
มากันสี่คนนะครับผู้โดยสารรวมคนขับด้วยสี่คน
ทำธุระเสร็จแล้วขากลับนะก็บรรทุกรถจักรยานยนต์มาด้วย
เพื่อจะไปปราจีนบุรีระหว่างทางเจอร้านขายทุเรียน
ก็แวะนะฮะอยากกินทุเรียนให้น้องชายจอดรถ
เพื่อซื้อทุเรียนร้านข้างทาง ทีแรกเธอลงมากับญาติ
เหลือน้องชายที่เป็นคนขับรถนั่งอยู่ในรถตอนนั้นก็แบบอะ
อยากให้น้องชายลองช่วยชิมด้วยก็เลยเรียกให้ลงมาชิม
พอน้องลงมาชิมลงมากันไม่นานได้ยินเสียงเหมือนกับยางระเบิด
อ่าแล้วจังหวะเดียวกันนั้นครับก็มีรถบรรทุกพ่วง
พุ่งมาด้วยความเร็วพุ่งชนรถกระบะ แล้วก็ลากเอารถกระบะ
ลงไปตกถึงข้างทางซึ่งบรรทุกจักรยานยนต์มาด้วยคันหนึ่ง
นี่ฮะ โอ้โห คือเรียกว่ากระบะเนี่ยเละ ค่ะ
โชคดีมากที่ทั้งสี่คนลงไปเลือกซื้อทุเรียนกันหมดเลย อืม
รถมันยางแตกแล้วก็เสยรถเลย รถคันไหน
ชนเหล็กมาค่ะอ่าแล้วเรารถยางแตกแล้วเขาก็เสยรถไปทั้งคันเลยไม่
รถรถรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไร ไม่รถมอเตอร์ไซค์หนูเอาใส่รถน้องชายมาค่ะ
คนขับรถกระบะเนี่ยชื่อนายสุธิพงศ์ผู้เจริญอายุยี่สิบหกปีนะครับ
เขาบอกว่าเขาก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่รอดตายมาอย่างหุดหวิดนะฮะ
เขาบอกถ้าพี่สาวไม่เรียกให้ลงไปชิมทุเรียนเนี่ยสงสัยตายแน่เพราะว่ารถกระบะนี่แบบเละเลยนะครับ
ดูจากสภาพรถแล้วพังเหลือแต่ซาก ซึ่งนายสุทธิพงศ์เชื่อว่าที่เขารอดชีวิตมาได้
ก็อาจจะเป็นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชาแล้วก็พกติดตัวอยู่ก็คือเหรียญหลวงพ่อคูณ
ที่คุ้มครองให้เขารอดปลอดภัยนี่ฮะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ที่ เคารพบูชาแล้วก็
ห้อยติดตัวอยู่ตลอดนะคล้องคออยู่ตลอดนี่นะฮะ ก็เลยรอดชีวิตมานะครับ